ติดตามกันต่อช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปสำรวจร้านทองกันหน่อยนะครับ
ปีนี้ตรุษจีนนะครับร้านทองนิยมทำทองคำที่ใช้เลเซอร์พิมพ์เป็นรูปหน้าคน
ลงบนแผ่นทองคำนะครับทำให้ประชาชนนิยมไปสั่งกันมากทีเดียว
และตุจีนแบบนี้ร้านทองก็คึกคักเป็นพิเศษนะครับ
ติดตามพร้อมกันจากคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ จี้เลเซอร์ที่พิมพ์ลายรูปใบหน้าต่างๆ เป็นสินค้าใหม่ที่ประชาชนสาม
ร้านค้าทองนำเทคโนโลยีแบบเฉพาะสร้างสารลงบนแผ่นทองคำเป็นการจุงใจคนซื้อ
โดยราคาเริ่มต้น ห้าพัน บาทขึ้นไปมี สอง ขนาดคือ ยี่สิบห้า สตางค์และ ห้าสิบ สตางค์
เป็นไปตามความต้องการและความนิยมของคนในปัจจุบัน
ซึ่งทำให้บรรยากาศการซื้อขายทองคำในช่วงของเทศกาลตรุษจีนปีนี้คึกคัก
เช่นเดียวกับจี้รูปไก่ตรงกับปีนักศัตริย์ปีรากา
ก็ได้รับความนิยมเช่นกันค่ะ คาดการณ์ว่าตรุษจีนน่าจะดีขึ้นนะครับ ดูจาก สองสาม วันนี้คนที่มาเที่ยวเยาวราชมาซื้อของเยาวราชก็มีเพิ่มขึ้นนะครับ คือส่วนใหญ่จะมีบาทหนึ่งกับ
ปีนี้ความนิยมในการซื้อทองคำรูปภัณฑ์
ยังคงได้รับความสนใจจากประชาชนใกล้เคียงกับทองคำแท่ง
หลายคนเลือกซื้อเพื่อสวมใส่เป็นเครื่องประดับ
และบางรายซื้อเพื่อเก็บไว้ลงทุน

ปรับขึ้นมาร้อยละ สิบสองจุดห้า จากช่วงไตรมาส สี่ ปี สองพันห้า
ทำให้ยังมีแรงซื้อจากนักลงทุนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
ราคาทองคำในช่วงของเทศกาลตรุษจีนปีนี้
เฉลี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองหมื่นสองร้อย บาทต่อบาททองคำค่ะ
โดยราคานี้เป็นการปรับขึ้นมาจากช่วงต้นปีประมาณร้อยละห้าแล้วนะคะ
โดยปีนี้ยังมีแรงหนุนจากปัจจัยบวกอีกหลายด้าน

ดังนั้นร้านค้าทองจึงแนะนำว่านักลงทุนยังสามารถซื้อทองคำ
สะสมเพื่อทำกำไรในปีนี้ได้อยู่ค่ะ
ร้านค้าทองประเมินราคาทองคำมีปัจจัยบวกจากความไม่แน่นอน
ของการดำเนินนโยบายของสหรัฐ
ปัจจัยเศรษฐกิจโลกการเมืองในหลายประเทศ
ซึ่งเชื่อว่าความไม่แน่นอนเหล่านี้
จะเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองสูงขึ้น
โดยคาดว่าแนวโน้มราคาทองคำในตลาดโลกปีนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์
จะทำให้ราคาทองคำในประเทศอยู่ที่บาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย ถึง สองหมื่นสองพัน บาท
ปีนี้ก็ถือว่ามีปัจจัยที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับ
ว่าอย่างโดนัลด์ทรัมป์ที่เข้ามารับตำแหน่งนะครับ
ก็คงจะต้องมาดูในเรื่องของ วิธีการดำเนิน ประเทศเขานะครับ
ว่านโยบายเนี่ยจะสามารถทำได้ตามที่หาเสียงไว้หรือเปล่านะครับ
ก็แน่นอนว่าการกล่าวสุนทรพจน์ในวันศุกร์ที่ผ่านมา
ก็ต้องดูว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการแจ้งแรงงาน
จ้างแรงงานของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ผลิตสินค้าในสหรัฐอเมริกาเนี่ย
จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากน้อยแค่ไหนครับ
หากมีปัจจัยผันผวนในเรื่องของการเมือง
อาจจะทำให้ทองคำ มีผลบวกจากตรงนั้นนะครับ
แม้ราคาทองคำในระยะต่อไปมีแนวโน้มผันผวน
แต่ยังถือเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยที่ควรเก็บสะสมไว้
เพื่อใช้บริหารความเสี่ยงและสร้างผลตอบแทนได้ในระยะยาว
สิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน